เรื่องนี้นี่อุ้ยทำไมอะทำไมพระรูปนี้ท่านอาภาษณ์เหรอ

เออ
เก็บทรงไม่อยู่อย่างเงี้ยแน่นอนเลยเมา
คุณผู้ชมอาภาษณ์หรือเมา อาจจะ

แล้วเดินแบบนี้เหรออันนั้นอาภาษณ์ใช่ไหม

แบบนี้โอ้โหเดินไม่ตรงเก็บทรงไม่อยู่จริง
คือก้าวหน้าก้าวหลังแล้วก็เซลงไปเลย
นี่ เด็กวัดลูกวัดเนี่ยก็จะต้องมาช่วยพยุงช่วยดึงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเนี่ยตอนนี้จังหวะนี้ยังเห็นว่ายังเดินได้นะ

กลัวว่าจะเซมาแล้วก็มาถึงถนนเหมือนกันนะ
ถ้าล้มมาถึงถนนแล้วรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่คนที่มาเห็นก็ต้องช่วยแหละ

แต่ว่าเห็นหลวงพ่อท่านลงไปอยู่นั่นแล้วยื่นมือ
แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ต้องมานั่งพักอยู่ตรงริมฟุตปาด
เพราะว่าตอนเดินเหมือนจะไหวแต่ก็ไม่ไหว

ว่ามันเกิดที่ไหนพระเป็นพระที่วัดไหน
แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่ามึนเมา
หรือว่าป่วยหรือว่าอาภาษณ์
แต่บางคนอาจจะลงความเห็นคอมเมนต์ไปในแนวเมามากกว่า
แต่เราไม่ชี้ชัดนะ เราไม่ได้ชี้ชัดว่าใช่ใช่

คือเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงก็ต้องให้ทางสำนักพุทธ
มาตรวจสอบมาตรวจสอบข้อได้จริง
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วท่านอาภาษณ์หรือท่านเมายังไงนะคะ